ขิมลอยอยู่บนภูมีครับคุณผู้ชมฮะ
ไปดูฝากฝั่งพลังประชารัฐ

เลี้ยงคนที่ชนะเลือกตั้งได้เป็นสอสอ

ที่ตั้งนะครับ ไม่ใช่เพื่อพรรคไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของตนเองเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจตามนี้ เพราะฉะนั้นพรรคของเราจะเป็นพรรคที่เข้มแข็งต่อไป ถ้าได้รับการร่วมไม้ร่วมมือจากทุกฝ่ายทุกคนในพรรคพลังประชารัฐซึ่งผมขอยืนยันนะครับว่า ผมจะ
ดูแลพรรค พลังประชารัฐนี้
ไปตลอดชีวิตที่ผมมีชีวิตอยู่ ปฐมนิเทศครับปฐม
แล้วเลี้ยงโต๊ะจีนด้วยคุณผู้ชมดอมน้ำแข็งยี่สิบโต๊ะจัด
ไปลุงป้อมจัดให้ลุงป้อมจัดเลยโต๊ะจีนยี่สิบ

ที่โถงชั้นหนึ่งที่ทำการพัก

ก้าวข้ามความขัดแย้งครับ

สวมเสื้อเชิดลายมาเลย

ฮะโอ้โหธรรมธแมง

และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างสสใหม่กับกรรมการบริหารพรรคช่วงหนึ่ง ช่วงหนึ่งพลเอกประวิตรประกาศ พรรคพลังประชารัฐจะต้องเดินไปข้างหน้าตามอุดมการณ์ตามเจตจำนงของพรรคที่ขออาสา
เข้ามาแก้ปัญหาให้ประชาชนเพื่อเป็นพรรคการเมืองของประชาชนตามระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข

ฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะลาออก

ไหนจะอยู่กับพักตลอดไปครับโอ้โหนี่ครับประกาศกันแบบนี้เลย
ส่วนทิศทางการโหวตประธานสภาผู้แทนราษฎรของพลังประชารัฐอะ
ของท่านแนวทางชัดยังยังไม่มีมติออกมาครับ
นะครับว่าจะโหวตให้ใครต้องรอดูความชัดเจนของเพื่อไทยกับก้าวไกล
ว่าจะเสนอชื่อใครแล้วค่อยมากำหนดว่าจะโหวตให้ใคร
โดยสอสอของพักทั้งสี่สิบคนจะโหวตไปในทิศทางเดียวกันหมด
โอ้ โหนี่กำสี่สิบเสียงไว้ในมือเลยนะเนี่ยพูดแบบนี้นะ นะ ครับอืม
ซึ่งจะประชุมสอสอของพรรคที่รัฐสภาอันนี้ก็น้ำสุดท้ายเหมือนกันดอม
ประชุมสิบโมง เออพรุ่งนี้ มีมติปั๊บเข้าเข้าสภาโหวตต่อเลย สิบโมง
โอ้โหคุณผู้ชมอย่าอย่ากระพริบตา สองวันนี้นะ สัปดาห์นี้แหละ
วันนี้นะดูข่าวเช้าหัวเขียวเสร็จปั๊บต่อข่าวเที่ยงต่อข่าวเย็นต่อนิวโชว์
วันนี้ห้ามพลาดนะคอการเมืองนะ แล้วเราก็นำเสนอให้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆ
อย่างเมื่อคืนนี้ใช่ไหมมันมีกระแสข่าวย้ำนะกระแสข่าว
ที่บอกว่าฝั่งพรรคเพื่อไทยเองอาจจะนะ อันนี้แหล่งข่าวจากพรรคเพื่อไทย
อาจจะเสนอคุณชูศักดิ์สิรินิน เป็นประธานสภา อืมค่ะ
ในขณะที่พักพลังประชารัฐอาจจะไปเสนอชื่อคุณสุชาติตันเจริญนี่สิ

หายใจไม่ทั่วท้อง ต้องตามค่ะแล้วยิ่งในข่าวเที่ยงนะ
เดี๋ยวอาจารย์สุภาพนะจะมานั่งแบบมานั่งด้วยกันแล้ววิเคราะห์ไปเลย
ต้องฟังคนนี้เลยจริงๆค่ะ อาจารย์สุภาพนี่ต้องฟังแกวิเคราะห์
ใช่เรื่องการเมืองนึกถึงไทยรัฐนะคะ